คือเราก็รอดูจากปากจากปากท่านแหละ

เจ้าตัวทวิตเองหรือ เอ็กซ์ เองเลย

นายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ทวิตตอนสักแปดโมงห้าสิบห้าเมื่อวาน

บอกว่าผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับไทย
จากวันที่สิบไปอีกไม่เกินสองสัปดาห์

หมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับ

เมื่อวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
ทองทานชินวัฒน์ลูกสาวของท่านเนี่ยนะครับก็เป็นคนออกมาพูด
บอกว่านายทักษิณจะเดินทางกลับประเทศไทยวันที่สิบสิงหาคม
เครื่องบินส่วนตัวจะมาลงที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองนะครับ
แล้วต่อมาก็วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนายทักษิณก็ทวิตขอบคุณเสกโลโซ
ที่ร้องเพลงนานเท่าไหร่ก็รอนะร้องไห้อะนะ
แล้วก็บอกว่าคอนเสิร์ตคราวหน้าถ้าเบิร์ตไม่ว่างอ๋อใช่ครับเบิร์ตไม่ว่างเบิร์ตติดอ่านข่าวฮะ
ก็หมายถึงพี่ป่ะ อ๋อเหรอน่าจะเป็นธงชัยแมคอินไตย์ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
เขาบอกถ้าเบิร์ตไม่ว่าก็เชิญผมแจมได้นะอันนี้เขาสื่อสารกันระหว่างคุณทักษิณกับคุณเสกโลโซ
ก็ต้องจับตาว่าครั้งที่ยี่สิบครั้งที่ยี่สิบที่นายทักษิณบอกว่า
ให้รอรอแจ้งวันเวลากลับไทยอีกไม่เกินสองสัปดาห์จะเลื่อนอีกหรือเปล่า
คุณผู้ชมว่ายังไงจะเลื่อนอีกไหมนะครับชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นใต้โพสต์ของนายทักษิณเช่น
ทวิตโดนแฮ็กแน่เลยท่าน บ้างก็บอกว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์กับคุณชูวิทย์ทำนายแม่น
เพราะบอกไว้ล่วงหน้าว่าไม่กลับแน่หรือดีลไม่ลงตัวใช่ไหมเลื่อนกลับ
ขณะที่บางคนไปเม้นเพอร์เจอร์นี่เพอร์เจอร์ซึ่งเป็นการแซวคำพูดของคุณอุ๊งอิ๊งที่ตอบคุณชูวิทย์
เมื่อครั้งที่ออกมาแฉว่าคุณทักษิณจะเลื่อนกลับไทยอีกนะบางคนก็ติดแฮชแท็กอย่างที่น้ำแข็งเล่าไป
เพอร์เจอร์นะครับขณะที่คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคประมิตรกุลกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลก็โพสต์บอกว่า
อยากให้คุณทักษิณตรงไปตรงมาสักครั้ง ว่าข้อที่จริงคือรอตั้งรัฐบาลเสร็จก่อนไม่ใช่หมอเรียกไปตรวจร่างกาย
ส่วนนายสมชายโอ้โห นายสมชายแสวงการสวโพสต์บอกว่า
ท่าทางจะเลื่อนยาวเสียดายล้างอุตส่าห์ล้าง รอ ไม่รู้ล้าง ล้างอะไร
แล้วก็แนบโพสต์นะครับที่นายทักษิณแล้วก็ที่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับคอมเมนต์ว่าเพ้อเจ้อด้วยครับ
โอ้ยเอาจริงนะแม่นเหมือนจับวาง